นนทบุรีเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนนึงนะ
ชายหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเขาไปรู้จักพูดคุยอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ก็แชทมาบอกว่าให้มาหาหน่อยให้มารับหน่อยนะ
พักอยู่แถวโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดกู้สองที่บางพูดปากเกร็ดนนทบุรี
พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าถูกไล่ฟันจนเจ็บสาหัสนะฮะ อืม
และนี่ตอนที่ขี่จักรยานยนต์หนีนี่ไปชนกับจักรยานยนต์รับจ้าง
ตัวเองก็รถล้มนะนี่พี่วินยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วหนุ่มคนนี้ ใส่หมวกกันน็อกอยู่เนี่ยฮะนี่เจ็บอยู่นะ
รถล้มนะขี่หนีมานะถูกไล่ฟันมานะค่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
พวกนั้นเนี่ยตามมาทัน นี่ แล้วทีนี้เอาใหญ่เลยโอ้โห โอ้นี่ไง
ฟันแบบใส่ไม่ยั้งเลยอะ คือทั้งทั้งที่ คนเจ็บนี่แบบ
คือรถล้มไปก็ สะบักสะบอมอยู่แล้วอะ เดินแทบไม่ไหวแล้วอะ
นี่ถูกไล่ฟันไปนู่นนะฮะทุกผู้ชมครับ นี่ฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วเสียหลักล้มลงกลางถนนนี่ฮะสุดท้ายเนี่ย
วัยรุ่นเสื้อดำเนี่ยไล่ตามมาทันแล้วก็ใช้มีดวิ่งไล่ฟันใหญ่เลย
นายจักริดนี่เจ็บสาหัสนะฮะ ก่อนที่คนที่มาก่อเหตุเนี่ยจะหลบหนีไป
โอ้โหแล้วผู้คนแถวนี้ก็เยอะแยะนะ ไม่ใช่ว่าที่เปลี่ยวไม่มีใครนะ ค่ะ
นี่เห็นไหมคนเยอะแยะเนี่ยต้องวิ่งหนีกันหมดเลยอะ
แถวเนี้ยโอ้โห ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เราได้ภาพวงจรปิดนะก่อนจะเกิดเหตุตรงถนนตรงนี้นะฮะ
แล้วมีวงจรปิด หลังก่อเหตุเสร็จนี่ นี่หลังก่อเหตุเสร็จนะฮะ
คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ เจ็ดแปดคนด้วยกัน นะฮะ
นะเป็นด้านล่างทางขึ้นอาคารเก้าสิบห้า
แต่ตรงที่เขาถูกไล่ฟันเนี่ยจะเป็นแถวแถวถนนของอาคารสี่สิบเก้า นี่
คือน้องเขาอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะแต่ว่าคนเจ็บเนี่ย
เหมือนกับว่านัดเพื่อนผู้หญิง
ที่กำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยเธอแชทมาหาบอกให้มาหามารับหน่อย
อาคารตรงนี้นี่แหละนะไม่รู้จะใช่คนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เสื้อเทาเนี่ยแต่นี่เป็นขากลับนะฮะขากลับ
พอจักริดเข้ามาหาเนี่ยปรากฏว่าเดินมาถึงตรงนี้นะฮะ
เจอกลุ่มพวกที่เดินเข้าไปเนี่ยไล่ฟัน
เขาก็ขี่จักรยานยนต์หนีตรงนี้คืออาคารห้าสิบเก้าอ่าเก้าสิบห้า
ขี่ไปถึงอาคารสี่สิบเก้าชนกับวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ล้มอยู่กลางถนนไอ้พวกนี้ตามมาทันพอดี นี่ฮะทุกผู้ชมครับ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะฮะสพปะเกร็ดนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ ดูสิฮะ โอ้โห
โหถูกฟันเข้าไป รถล้มก็จะแย่แล้ว มีต้องดมยากันเลยนะฮะ นะคะ
แต่ก็ยังพอบอกเล่าเหตุการณ์ได้บ้าง นายจักริดเนี่ย
ถูกฟันนะครับบาดแผลเนี่ย
มีที่ไทยทอยที่แผ่นหลังที่แขนทั้งสองข้าง ที่ขาซ้ายอีกนะแผลชะกันนี่หลายแห่ง
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล นะแต่ว่าที่เขาบอกกับเจ้าหน้าที่นะตอนที่พอบอกเล่ากันได้เนี่ย
บอกว่าขี่จักรยานยนต์มาหารุ่นน้องที่ตึกเก้าสิบห้าในโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดกู้สอง
แล้วเจอชายวัยรุ่นเนี่ยใช้มีดวิ่งไล่ฟันก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนี แล้วก็มาชนกับพี่วินตรงนี้แหละ
พอรถล้มลงเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ตามมาทัน คนที่ก่อเหตุมาไล่ฟันเขาเนี่ยนายจักริดยืนยันว่าไม่รู้จักนะฮะเขาไม่เคยรู้จักแล้วไม่เคยมีเรื่องด้วยมาก่อน
ไม่รู้ ผมมารับน้อง แล้วก็ มันมาจากข้างหลังผมมองไม่ทัน อืม แล้วไง มีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม แล้วรู้จักไหม ไม่รู้
นี่ฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับรุ่นน้องของจักริดนะฮะ รุ่นน้องบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยจักริดเองที่ถูกฟันจนเจ็บหนักอยู่ที่ริมถนน
โทรมาหาแฟนของเธอให้ออกมาช่วยหน่อยถูกทำร้ายอยู่บาดเจ็บอยู่
คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยถึงรู้ว่าจักริดเนี่ยเขาติดต่อพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น
แล้วผู้หญิงคนนั้นแชทข้อความมาหาบอกว่าให้จักริดเนี่ยมารับหน่อย กลายเป็นว่าพอมาถึงเนี่ยเหมือนกับถูกลวงมาฟันนะมาทำร้าย
ถูกลวงให้มาหาแล้วก็ถูกไล่ทำร้ายเลย คนที่เข้าไปไล่ฟันในจักริดคาดว่าคือแฟนหนุ่มของหญิงสาวคนนั้น
อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากจักริดที่เจ็บแล้วเนี่ยคือเพื่อนๆในกลุ่มเขาก็บอกว่าเขากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยกันหมดเลย ค่ะ
พี่เขาอะคุยกับผู้หญิงคนนึงใช่ไหมคะแล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นอะจะมีแฟนอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าคนนั้นอะอยู่ด้วยกันกับ คนนั้น อยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมคะ
ก็เหมือนแบบว่า เขาล่อทักล่อให้พี่หนูอะไปหาเขาที่ตึกเก้าสิบห้า แล้วเหมือนล่อให้พี่หนูมาใช่ไหมแล้วทีนี้ เหมือนเขาเขาดักกันไว้แล้วแล้วพี่หนูไม่รู้พอเขาไปถึง ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะก็บอกให้พี่หนูหนี แล้วพี่หนูหนีไม่ทันรถล้มอยู่ตรงตึกสี่สิบแล้วก็โดนมันแทงอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วผู้หญิงอะบอกมาอีกทีว่าที่พิมพ์ไป

รุ่นน้องของคนเจ็บเนี่ยเหมือนกับว่าหญิงสาวที่จักริดเขาคุยด้วยเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้เป็นคนพิมพ์ข้อความนัดให้จักริดออกมาหานะ เหมือนกับว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยเป็นคนพิมพ์ อืม ค่ะ

ยังไม่ทันไปเอารถเลยผู้ชายเสื้อดำวิ่งมาไล่ฟันเนี่ยคนเสื้อขาวตรงนี้แล้ว คือวินจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้เนี่ยบอกว่าตัวเขาก็ไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะ แต่เขาก็งงๆอยู่ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นไม่รู้ว่าวัยรุ่นคนนี้หนีอะไรมาอยู่ดีๆขี่รถมาพุ่งชนเลย ทางญาติญาติของวัยรุ่นที่บาดเจ็บติดต่อมาหาวินจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้แล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะรับ

คนที่จักริดบอกว่าชวนให้เขามารับเนี่ยเชิญมาสอบปากคำแล้ว
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อแล้วก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
ตอนนี้รู้ตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุมาไล่ทำร้ายเขาแล้วนะครับ
ก็เป็นคนที่มาอาศัยอยู่ที่ตึกเก้าสิบห้าในโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวคงจะตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อไป นะคะโอ้โหดูเหตุการณ์แล้วน่ากลัวจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ โอ้โห